มามาขอพรจากพระพิคเนธกันบ้างดีกว่า
ซึ่งพระพิคเนธองค์นี้นะคะท่านอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่อยู่ที่ไหนรีบตามไปเลยจ้า
วันนี้เราอยู่กันที่พระราชวังสนามจันทร์ค่ะ เรากับพี่เรานะคะ ตั้งใจจะมาไหว้องค์พระพิฆเนศค่ะ
เราอยากจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่เรามาครั้งแรกให้ฟังกันค่ะ
สัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้ก็คือขนลุกค่ะทุกคน ขนลุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีพลังแล้วก็เข้มขลังมากๆนะคะ
ซึ่งพระพิฆเนศที่นี่นะคะ ก็เป็นพระพิฆเนศองค์ที่เก่าแก่ แล้วก็น่าจะอายุประมาณร้อยกว่าปีได้แล้วนะคะ
ก็เลยตั้งจิตแล้วก็เอามือเราเนี่ยไปสัมผัสที่เท้าท่านค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกถึงกระแสอะไรบางอย่างแล่นเข้ามาที่มือเราค่ะทุกคน
แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเราแบบเหมือนจะวูบเลยนะคะ แล้วก็เจ็บจี๊ดไปที่หัวใจค่ะ
แล้วก็รู้สึกอยากจะร้องไห้ด้วย อันนี้เป็นประสบการณ์ความเชื่อนะคะ แต่หากใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเธอรู้สึกอย่างนั้นมันเจ็บจี๊ดไปจนถึงหัวใจ เหมือนรับพลังอะไรบางอย่างได้อ่านเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง
ตามสาวติ๊กต๊อกคนนี้ค่ะมากราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศเป็นพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
เขาว่ากันว่าชาวบ้านและคนในพื้นที่เนี่ยกล่าวขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเป็นอย่างมาก
ติ๊กต๊อกคนนี้ก็บอกว่าไปเหมือนกัน
พอไปถึงปุ๊บเห็นได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลัง
รู้สึกขนลุกรู้สึกว่าเหมือนมีพลังบางอย่างที่ส่งมาถึงเธอค่ะ
ไปถึงเธอก็กราบไหว้นะคะแล้วก็ท่องคาถาบูชาตามแผ่นป้าย
จากนั้นเล่าตามเธออีกทีแล้วกันนะ
บอกว่าเอามือไปสัมผัสที่เท้าของท่าน
แล้วก็รู้สึกเหมือนมีกระแสมีพลังงานบางอย่างไหลพุ่งเข้ามาในร่างกายของเธอ
จนมันพุ่งไปที่หัวใจรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที
อยากจะร้องไห้ เหมือน บางคนที่เวลาองค์ ลงหรือ ว่าสัมผัสได้ถึง พลังงาน บางอย่าง ที่เท้า ท่านค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกจากกระแสอะไร บางอย่างแล่น
เขาอยากจะร้องไห้ออกมา เหมือนเป็นการสื่อสารหรือ แสดงออกบาง อย่างนะ อืมแล้วเราก็รู้สึก ว่าตัวเราแบบครับ
เธอคนนี้ก็เลยเชื่อเหมือนกันว่าท่านคงอยากจะสื่อสารอะไรกับเธออย่างแน่นอน
เอาล่ะนี่คือประสบการณ์ของเธอ
แต่ถ้าใครอยากจะลองดูอยากจะไปขอพรจากท่าน
ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็นับถือพระพิคเนตอยู่แล้ว
เป็นเทพแห่งความสำเร็จไปขอในเรื่องของการงานเรื่องของการแสดง
บางคนทำงานเกี่ยวกับศิลปะการแสดงแบบนี้ก็มักจะไปขอโชคกับท่าน
ดังนั้นนะคะถ้ามีโอกาสไปที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมกันได้นะ

เขาก็คงจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย
ก็เป็นสถานที่สำคัญด้วยเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งด้วยนะคะยังไงก็
ลองใช้วิจารณญาณดูไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันค่ะ
เขาบอกว่าวานเป็นวันแบบวันสำคัญวันหนึ่ง
ที่ไปไหว้พระพิคเนธเป็นวันแรกของปีแล้วจะดีนะ

มีชื่อด้วยนะวันสรรคสติจตุ
บูชาพระพิคเนต ใส่มูใส่เทพ อะไร รับพร